ขอบคุณสาวๆค่ะ ออนภัทรวดีทีมบันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้จะพาไปพูดคุยกับลิเกสาวสวยค่ะ

จะเป็นอาชีพอะไรนั้นไปพูดคุยกับพี่จิ้งหรีดขาวเลยค่ะ

ช่วงนี้นะคะก็ต้องแบบพูดคุยกันกับเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ก่อนเลยค่ะ
เจอปัญหาแบบสถานการณ์โควิดค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
พี่ว่ามันมันก็แย่ทุกคนนะรวมทั้งพี่ด้วยแหละเนาะ ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยเป็นคนที่ทำงานทุกๆวันเมื่อก่อนเกือบทุกวันเพราะ
มาอยู่บ้านแบบว่าเฮ้ยสองสามวันอาทิตย์มารู้
มันรู้สึกแบบไม่คุ้นไม่คุ้น

มันยังมีงานเล็กน้อยใช่ป่ะ
ไปเลยอะหยุดไปเลยก็เครียดเหมือนกัน
ยิ่งเราทำงานโชว์ตัวด้วยใช่ไหมคะพี่
อย่างแบบลิเกก็ต้องงดไปเลย

อะหลักลิเกร้องเพลงรายการที่ทำอยู่มันก็ต้องงดไปด้วยเลยนะ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คิดจะทำกันอยู่แล้วแหละ
ค่ะ เพราะว่าทำกินในครอบครัวมันอร่อย อื
พี่บางคนเคยเล่นลิเกบางคนค้าขายที่เคยค้าขายดี
มีงานลิเกเกือบทุกวันต้องหยุดเหมือนกัน
เราก็หยุดแล้วก็แบบมาทำอะไรกันดีไหม
แล้วก็บวกกับคุณแม่เพิ่งเสียไปเมื่อไม่กี่วันนี้ด้วย
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเงียบจังเลยเรามาทำอะไรรวมพี่รวมน้องกันดีไหม
บ้านจะได้ไม่เงียบเหงาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ต้องบอกว่าเราไม่ได้มีหน้าร้าน

แบบสนุกสนุกแล้วมันก็เริ่มสนุกจริง
ใครติดต่อมาตอนนี้ต้องแบบใจเย็นนิดนึง
ทำไม่ทันทำไม่ทันค่ะ
ถามถึงช่วงนี้ก็จะเจอแบบว่าหลายๆเหตุการณ์ค่ะ
เวลาแบบท้อหรือว่าเวลาพี่เหนื่อยพี่เอาอะไรมาเป็นแบบแรงปลุกใจตัวเองบ้างคะ
ก่อนหน้านี้นะต้องบอกว่าเรามีคุณแม่
ซึ่งยังอยู่กับเราแล้วก็คือเราโทรหาบ้างอะไรบ้าง
คุณแม่จะเป็นหลักให้เรามากเลย
เราจะรู้สึกว่าอะไรปัญหาอะไรก็แล้วแต่เวลาคุยกับคุณแม่เนี่ย
เขาเขาจะตอบรับเราดีแล้วก็จะแบบบอกให้เราแบบว่าตั้งใจนะ
แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่ตอนนี้ไม่มีคุณแม่แล้ว
แต่ว่าพี่อะรู้สึกว่าคนในวงการเนี่ย ทำให้พี่รู้สึกว่า อืม
เรามองเห็นมีดีมีไม่ดี มันต้องตั้งหลักตัวเองก่อนว่า

ไม่มีรายได้เข้าบ้านเลยจากที่คนเคยมีรายได้เข้าบ้าน

คนอื่นที่เขาแย่กว่าเรามากๆ
เรายังแบบอยากให้กำลังใจเขามากกว่า

เรายังพอมียังพอเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็
ว่าใจเย็นๆต้องมีสติ มีสมาธิแล้วก็ save ตัวเอง
อย่าไม่จำเป็นอย่าออกไปไหน ต้องรักษาตัวเอง
อย่าให้เป็นโรคโควิดเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ย อีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เชื่อว่าแฟนๆไทยรัฐนะคะ เห็นหน้าพี่จิ้งหรีดขาวก็จะแบบว่า
อยากรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยยังแบบว่าดวงเฮงดวงปังไหมคะ
ยังแบบถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยรัวๆอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ช่วงนี้ อ๋อ ถูกค่ะ ต้องบอกว่าที่ถูกเยอะเลยก็คือ อืม
วันวันเผาคุณแม่ค่ะงวดงวดก่อนนู้นนะคะ ค่ะ

ที่คุณแม่มาเสียคือบ้านเราที่เราอยู่เลยนะ ค่ะ

ลุ้นลุ้นแบบลุ้นลุ้นมากเลยอะ

ใบแต่มันออกหนึ่งแปดพี่ก็ได้อีก

แล้วก็ส่วนใหญ่

อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนอะ
พี่ถูกลอตเตอรี่มานะเอาง่ายๆว่า

ได้เรื่อยๆอะพี่ว่าเกือบสามปีแล้วอะ มันได้ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีก็ถูกใบเดียวเงี้ย มันถูก เรื่อยๆค่ะ อื ม อ่า ค่ะ อืมถือว่าดวงดีดวงปังจริง
คำถามค่ะอยากจะถามพี่จิ้งหรีดขาวนะคะว่าการที่แบบว่าเราทำอาชีพลิเกค่ะ อาชีพนี้ให้
อะไรกับพี่จิ้งหรีดขาวบ้างคะ โอ้โห เหมือนให้หลายอย่างมากเลยอะ มันเป็นอาชีพมันเป็นรากเหง้าของพี่จิ้งหรีดเลยเนาะ เพราะ ว่าพ่อแม่เนี่ย คือคือเป็นครูลิเกอะง่าย ๆเลย ให้เยอะมาก ให้คนรู้จักคำว่าจิ้งหรีดขาวเนี่ย ค่ะ อืม
ชื่อเนี้ยชื่อเนี้ย ให้ชื่อเสียงให้เงินด้วยนะให้ความเป็นพี่เป็นน้อง
เพราะว่าครอบครัวเราเป็นลิเกแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดเลย
ให้เหมือนให้ทุกอย่างอะเราได้หลาย ๆ อย่างลิเกคือชีวิตของพี่
ทิ้งท้ายค่ะอยากจะฝากขอบคุณอะไรแฟนๆไหมคะ
ที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานค่ะ
จริงแล้วต้องกลับขอบพระคุณมากเลย
บุญคุณครั้งนี้คือทุกครั้งอะไม่ใช่ครั้งนี้ทุกครั้งอะมันลืมไม่ได้
ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงที่เมตตาจิ้งหรีดขาวค่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้ไทยรัฐนัดคุยต้องขอขอบคุณพี่จิ้งหรีดค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
กันนะคะเผื่อตามไปดูลิเกอะไรอย่างนี้ ค่ะ ได้ ได้
ขอบคุณพี่จิ้งหรีดขาวด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับไปที่สตูดิโอนะคะ
เรามีบราวนี่อร่อยๆมาให้ได้ชิมกันด้วยค่ะ